มาที่พี่บี้สุกริตกันบ้างดีกว่านะคะ

แต่พี่บี้เขาหล่อเขาเท่มากเขาเต้นเก่งด้วย

หลังจากห่างหายไปนานตั้งสองปี
แฟนบ่นคิดถึงคิดถึงมาที่เพลงเข้าใจไม่ตรงกันแบบนี้นะคะ
แล้วก็ได้ฟิเจอร์ริ่งนะคะกับลูกทุ่งสาวเมื่อกี้แหละ
พี่ต่ายอรไทยคุณผู้ชมค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตเลยนะพี่บี้นะเขากลับมาครั้งเนี้ย
หล่อขึ้นโอปป้าขึ้นเกาหลีขึ้นไม่ไหวโดนทักพี่บี้พี่บี้ไปทำอะไรมาทำไมหน้าใสดูดิดูดิหล่อขนาดนี้
ไปฟัง เอออะหลาย ๆ อย่างแล้วอะไปฟังหน่อยค่ะ สีผมหรือเปล่า

นั้นน่ะที่ที่ไปพบหมอเนี่ยทำตอนผมเล่นละคร ผมไปเล่นละครนะไปยิงตายิง
แต่พอมานอนที่บ้านเฉยๆเท่านั้นแหละ หน้าใสเลย น้องๆดูๆจำไว้นะครับ หล่อจริงไม่ได้พูดโม้นะฉันรู้และอะไร

น้องโมมนชนกไปแต่ว่าหลาย
คนเห็นว่านี่นี่พี่แจ๊ค return หรือเปล่า เขาก็ยังไปกินข้าวกันอยู่เลิกอะไรอะตกลงเลิกหรือเปล่าเนี่ย ไม่แล้ว

โมเนี่ยไปมีแฟนใหม่แต่ว่าตอนนี้โมโสดแล้วนะ

คือเป็นคู่ที่เลิกกันไปแล้วแต่ว่านัดกันกินข้าวได้แบบนี้เหรอ?

อยาก รู้เนี่ย เออ นั่นน่ะ สิฉันอยากรู้เหมือนกันอะเดี๋ยวไปฟังนะคะ
เหมือนกับว่าเราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันมากกว่าอะไรอย่างนี้จ้ะ
ในการดำเนินชีวิตคุณเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

ก็รู้สึกปีละครั้งหนึ่งมั้งที่ได้แบบมาเจอกันอะไรครับ
ยังไงเราก็เจอกันได้พูดคุยกันได้ห่วงใยกันได้อะไรอย่างนี้

มันเคยเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นความรู้สึกของคนที่เคยเกินเพื่อนกันมาก่อน
เมื่อมาเจอกันอะไรอย่างนี้ความรู้สึกเหล่านั้นมันก็ยังมีอยู่

นี่นิยามความรัก
เอามือทาบอกเลยฉันไม่คิดว่าพี่จะตอบตรงเบอร์นี้
คำว่าความรู้สึกมันเกินเพื่อนกันมาก่อน
มากินข้าวด้วยกันคุณจะให้ห่างเหินกันเหรอ
คนเขาสนิทกันแบบนี้กัลยานมิตรอย่าคิดเยอะ
แต่พี่บี้เขาก็บอกว่าก็รู้ลิมิตแล้วว่าต้องได้ประมาณไหน
เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้เท่าเดิมแล้ว